ครับผมพวกเราก็ยังเป็นตัวละครเดิมนะครับ

ใช่ค่ะก็ยังอยู่แต่ว่าคงอาจจะไม่ได้ขึ้นมาบนโลกมนุษย์ค่ะ
เท่าที่ทราบน่าจะแบบว่าอยู่ข้างล่าง
อยู่ในเมืองบาดาลอะไรอย่างเงี้ยมั้งมั้งค่ะ
ช่วงที่หลายคนลุ้นนี่คือเราลุ้นด้วยยังไงบ้างไหมคะ ตอนที่หลายคนว่าลุ้นอะไรนะคะ
ว่านักแสดงจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ลุ้นด้วยเลย ลุ้นสิคะลุ้น

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนตอนแรกแต้วก็บอกว่าอยากร่วมงานมากรอติดต่อมาแล้วพร้อมรับใช่ไหม ใช่ก็ยังไม่รู้ข่าว

แค่นี้ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วว่าไม่ว่าจะแบบบทจะเป็นยังไง
เราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นหนึ่งในฐานะตัวละคร
ที่เราจะต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุด

จริงเราเราได้ถามพี่อ๊อฟไหมว่ามันเยอะขนาดไหนหรือจะมี
คือแต้วแต้วทำงานกับพี่อ๊อฟมาค่อนข้างนานแล้วแต้วรู้สึกว่าแต้วมั่นใจในพี่อ๊อฟ
เชื่อเชื่อมั่นในพี่อ๊อฟ ในเรื่องของการแบบ ให้ความสำคัญกับทุกๆตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต้วคิดว่าไม่ว่าจะน้อยจะเยอะถ้า ถ้ายังไงเนี่ย
ตัวละครต้องมีความสำคัญอยู่แล้ว

เราเองเราก็ยังไม่ได้แบบเห็นบทแบบเต็มหรืออะไร
ดีใจครับที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้
ครับผม ก็ลุ้นนะครับ ลุ้นเหมือนกันไหมคะตอนแรก
ก็ผมเองไม่รู้ไงว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง
แล้วก็ทศพลเนี่ยจะไปอยู่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้

มาถึงเรื่องกระแสดราม่า

บอกพี่นุ่นจะต้องพี่นุ่นโทรหาเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ก็รู้สึกว่าวันนั้นแต้วให้สัมภาษณ์ไป

นุ่นก็โทรมาคุยจริงค่ะแล้วก็
ก็คุยแบบว่าเดี๋ยวพี่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้กำลังใจ
แล้วก็แต้วก็บอกกับพี่นุ่นนึงว่าแต้วไม่คิดเลยนะว่าแต้วจะได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่นุ่นก็บอกว่าเฮ้ยมันใครได้ก็ไม่สำคัญแล้วพี่นุ่นก็เป็นกำลังใจให้แต้ว
จริงมีคุยกับถึงข่าวที่มันออกมาบ้างไหมคะว่าแบบโดนโจมตีฝั่งเราอะไร

ฝั่งเราเองแบบโดนโจมตีอะไรอย่างเงี้ยมีคุยกับพี่นุ่นบ้างไหมคะ ไม่

ขึ้นไปแล้วก็มีแต่ให้กำลังใจกันซึ่ง ซึ่งเรา

อะไรอะไม่มีไม่มี
ให้กำลังใจกันยังไงไหมคะอย่างแต้ว
เอ่อก็ก็

โอเคนะ ขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณครับ